ดูด้านหลังของเราสองคนนะครับ
วันนี้เนี่ยเก้าโมงตรงก็ไปเจอกันก่อนเลย

น่าจะเห็นความเคลื่อนไหวของที่นั่นแล้วนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศ
โมงเนี่ยก็คือเดี๋ยวสโมสรสมาชิกทั้งหมดเนี่ย
ก็จะไปลงทะเบียนที่จุดรับรองนะครับ
เพื่อเข้าไปรับรองระเบียบวิธีการเลือกตั้ง

จะไปรับรองในมติของระเบียบการเลือกตั้ง

จากนั้นสิบโมงจะมีการประกาศ
แล้วก็ให้รับรองระเบียบวิธีการเลือกตั้งนะครับ

ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ารับรองระเบียบวิธีการเลือกตั้งเนี่ย

สโมสรที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับ

ก็คือสามสิบเจ็ดเสียงจากเจ็ดสิบสองเสียง

อย่างฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง

แล้วก็เดี๋ยวจะได้ดูกันด้วยในช่วงของช่วงบ่าย

ก็จะมีการเลือกตั้งต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
ในช่วงบ่ายโมงนั่นเองครับ

ในช่วงบ่ายการเลือกตั้งจะใช้วิธีการ

จากไทยลีกสิบแปดทีม

ถึงสิบแปด ของดิวิชั่นหนึ่งมามีสิทธิ์เลือก
รวมไปถึงดิวิชั่นสองก็มีสามสิบทีม
นะครับแล้วก็และโคต้าจากฟุตบอลถ้วยพระราชทานขอคองอ
มีกล่องลงคะแนนเป็นแบบกล่องใสสามกล่อง
กองแรกก็คือเลือกนายกสมาคมหนึ่งใบ
แล้วก็อีกหนึ่งใบก็จะเป็นกล่องที่สองนะครับ

กล่องสามก็จะเป็นการเลือกสภากรรมการนะครับ

อย่างที่ผมบอกแล้วก็จะมีการนับคะแนนกันต่อไปครับ
เรื่องของตำแหน่งนายกสมาคมนะครับ

ก็คือถ้าได้คะแนนเสียงเกินครึ่งหนึ่งครับก็คือสามสิบเจ็ดเสียงก็ไม่ต้องเลือกใหม่แล้วนะครับถือว่าได้นายกแบบสมบูรณ์แต่ถ้าเกิดว่าได้ไม่ถึงสมมติว่าได้เพียงแค่สามสิบหกคะแนนต้องมีการเลือกตั้งในรอบสอง ครับ
แล้วก็ตัดคนที่ได้คะแนนน้อยสุดออกไปนะครับก็จะมีการเทคะแนนเสียงกลับมาให้กับคนที่มีความได้เปรียบ

ก็จะทำไปเรื่อยจนกว่าจะได้ผู้สมัครที่มีคะแนนเกินกึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ถูกต้องครับ
ส่วนการนับคะแนนในตำแหน่งอุปนายกสมาคม
และผู้ที่มีคะแนนลำดับ หนึ่งถึงห้า จาก สิบห้า คนที่ลงสมัครนะครับ
คุณผู้ชมครับก็จะได้รับตำแหน่งและสภากรรมการ
และนำผู้ที่มีคะแนนลำดับที่ หนึ่งถึงสิบสาม จาก สามสิบแปด ผู้สมัครนั่นเองครับ
จริงแล้วเนี่ยสภากรรมการมีทั้งหมดห้าสิบสี่คนนะครับ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะได้เห็นกันนะครับว่าการคลุกรวมของสภากรรมการนั้นเนี่ย
จะมีการเลือกตั้งแบบสมบูรณ์คือผมอยากได้คนนี้เป็นนายก
ผมคนนี้เป็นสภากรรมการคือไม่มีการแบบผูกทีมหรือเปล่า
เพราะว่าการเลือกตั้งแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแฟร์
ในในเรื่องของรูปแบบการเลือกตั้งนะครับแต่สิ่งที่หลายคนนั้นบอกก็คือว่า
ระเบียบวิธีการตั้งอาจจะมีปัญหาที่ทำให้มีการฟ้องร้องกันถึงทุกวันนี้ครับ
หลังจากเสร็จสิ้นการเลือกตั้งแล้วคณะกรรมการกลางจะส่งเรื่องไปที่ฟีฟ่าอย่างเร่งด่วน
เพื่อให้ทราบผลการเลือกตั้งวันนี้ก็มี คณะกรรมการนะครับตัวแทนฟีฟ่ามาสังเกตการ
รับรองผลการเลือกตั้งต่อไปในฐานะนายทะเบียนครับ